ข่าวต่อไปนี่ สะเทือนใจผมเหลือเกินนะฮะพี่บุ๊คปุ้ยคุณผู้ชมครับ
ลูกสาวไปกับแฟนครับเอาเค้กวันเกิดครับ

และให้แฟนโทรเรียกพ่อออกมา

พอกลับกันครับคุณผู้ชมครับ
วันรุ่งขึ้นนะฮะถัดมาเนี่ย
มีผู้ดูแลห้องโทรมาบอกว่า
พ่อคุณเสียชีวิตน่าจะสามวันได้แล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจภูทรรัฐนาธิเบสเอ่ยทีมแพทย์เอ่ย
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูครับ

ใกล้ซอยสามัคคีสามสิบเจ็ดตำบลท่าทรายอำเภอเมือง
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้อง
ไปพบศพนายวิชัยศรีภูทรอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพท่านคือไม่สวมเสื้อผ้าครับ
หงายอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียงนอน

ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วย
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
นางสาวอภิญญาศรีภูทรอายุยี่สิบปีครับ
ลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่า
พ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันตั้งแต่หนูอายุได้สองขวบ
พ่อมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เดือนก่อนพ่อไปรับจ้างตัดกิ่งไม้คุณนักข่าว
แล้วพ่อก็ตกลงมาได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องไม่ได้ไปไหน
ล่าสุดครับเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เล่าบอกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อ
กับแฟนกะจะเซอร์ไพรส์
จะเอาเค้กจุดเทียนมารอที่หน้าห้องแล้วให้แฟนโทรหา
ทำไมพ่อไม่เปิดสักทีไม่มีการตอบรับสักที
สงสัยพ่อน่าจะเมาหลับอะเนาะนะ
วันเกิดพ่ออาจจะ ดื่มแล้วก็เมาหลับไป
ก็เลยกลับกระทั่งวันนี้นะฮะก็คือเมื่อวานนี้ที่เธอเล่าเนี่ย
ผู้ดูแลห้องเช่าโทรมาบอกว่า
น้อง พ่อน้อง เสียชีวิตซะแล้วนะ

วันที่ยี่สิบแปดค่ะวันจันทร์

เอาเค้กไว้ให้พ่อแต่พ่อไม่เปิดประตูให้

หนูจุดเคแล้วก็รอเขาเปิดประตู

แต่พ่อไม่รับหนูก็คิดว่าเมาแล้วก็นอน
อืมแล้วก็เมาแล้วก็นอน
เมื่อเช้าพี่เขาก็เมื่อตอน บ่ายพี่เจ้าของหอเขาโทรมาบอกว่า
ข้างห้องบอกมีหนอนออกมาหนูก็เลยมาดู
เรื่องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังบอกไม่ได้ว่า
คุณวิชัยเขาเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรนะครับ

ต้องส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชวิทยานิติเวชวิทยาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ต้องให้แพทย์ชนสูตร หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับ
นะฮะโดยเฉพาะลูกสาวที่กะจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อ และการเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตอาจจะวันเกิดด้วยซ้ำ นั่นน่ะสิผมคิดเหมือนพี่เลยนะฮะ
ใครจะรู้ว่าหลังประตูวันนั้นพ่ออาจจะนอนอยู่แล้วก็ได้